บี ซี ไลท์หรือได้รับทุนอุดหนุนจากรัฐบาลอีกต่อไปถ้ามาร่วมกับพวกเรา
ขอให้พี่น้องทุกท่านตระหนักเลยว่าเขาคือผู้เสียสละ
หลายองคาพยพ ลาเรียนหยุดเรียน
เมื่อวานนี้มีการปราศัยวันก่อนมีการปราศัยในโรง
นักเรียนโรงเรียนสตรีศึกษา ลุกขึ้นใช้โทรโข่ง
แท้ยิ่งกว่าแท้ก็คือเป็นการต่อสู้ประชาธิปไตย
พี่น้องเสื้อเหลืองที่แต่งตัวมาในวันนี้
ผู้ถูกเรียกเข้าไปทำร้ายร่างกาย
ในสถานที่ที่พวกท่านก็รู้ว่ามันคือที่ไหน
เมืองของประเทศ เป็นส่วนหนึ่งที่เสียภาษีไปบริษัท รัฐบาล
คือคนที่ใช้เงินภาษีของพวกท่านนั่นแหละ
ไตยอย่างแท้จริง
หากพวกท่าน ได้คือพี่น้องร่วมชาติของท่าน
ที่เขามาต่อสู้แทนพวกท่านนั่นแหละ
ใจจุดนี้ แต่อย่าไปทำตามคำสั่งที่มันไม่ชอบด้วย
กฎหมายไม่เป็นธรรมของผู้บังคับบัญชา
หน้าว่าสลายการชุมนุม
ส่วนพวกเขาก็ไปรับเหรียญตรากันอย่างน่าชื่นตาบาน

จะมีมนทินติดตัวไปตลอดชีวิต
ว่ามือประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
พวกท่านก็ต้องการไม่ต่างกับพวกเราหรอก

ชัดเจน นี้แล้ว